ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพ่อค้าขายไก่ย่างนะครับ
แล้วก็ลูกค้าด้วยตามคลิปในกล้องวงจรปิด
ที่ถูกรถพุ่งเข้ามาชนเนี่ยตอนที่ยืนซื้อยืนขายกันอยู่เนี่ย
แถวโรงเรียนสตรีวิทยาสองในกรุงเทพเนี่ย เรายัง ค่ะ
ตามให้อยู่นะครับเพราะว่าผู้ที่เป็นพ่อค้าคือนายกษรพิมพ์แก้วอายุห้าสิบหกปีเนี่ย
ตอนนี้เจ็บหนักนะนอนอยู่ที่บ้านเนี่ยขาแข้งนี่แบบเดินไม่ได้เลยนะฮะ
ค่ารักษาพยาบาลยังลำบากเลยนะครับแต่ว่าดูจากคลิปในกล้องวงจรปิดตรงนี้
ซึ่งชัดมากเนี่ยจะเห็นอีกคนนึงที่เป็นลูกค้าความจริงมีลูกค้าสอง
แล้วก็พ่อค้าหนึ่งเจ็บสามคนนะครับอีกคนนึงบาดเจ็บเหมือนกันนะฮะ
คุณก๊อฟเนี่ยเป็นลูกค้าอาการก็หนักไม่ต่างกับพ่อค้าขาย
ไก่ย่าง นี่ฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าเขาก็เจ็บหนักเหมือนกัน
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปคุยด้วยนะครับคุณกอล์ฟเนี่ยบอกว่า
หลังจากถูกรถชนวันนั้นแพทย์เอ็กซอเรย์พบว่ากระดูกขาขวานี่หัก
ขาซ้ายเนี่ยตะตุ่มร้าว ตอนนี้ยังมีบาดแผลฉีกขาดที่นิ้วเท้าด้วย
ยังลุกเดินไม่ได้นะครับต้องนอนอยู่บนเตียงตลอดเวลา
นี่เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นหลายวันแล้วนะครับ ตอนที่รักษาตัวที่โรงพยาบาลเนี่ย
คู่กรณีเดินทางมาเยี่ยมครั้งหนึ่งพร้อมกับ นมหนึ่งแพ็ค
นี่นะฮะคุณก๊อฟบอกนะครับคู่กรณีมาเยี่ยมหนึ่งครั้งพร้อมกับนมหนึ่งแพ็ค
หลังจากนั้นไม่ได้รับการติดต่ออีกเลยมีแต่ทักมาถามทางไลน์ส่วนตัว
แต่ไม่เคยพูดถึงเงินเยียวยา คนขับรถเป็นสาวหล่อ ค่ะ
เธอก็ชี้แจงกับเรามาเมื่อวานนี้นะครับความรับผิดชอบตรงเนี้ย
คุณก๊อฟบอกว่ายังไม่เห็นเลยนะฮะตอนนี้เดือดร้อนมากเพราะไม่ได้ทำงาน
ปกติทำงานคือเล่นดนตรีตอนกลางคืนก็เลยขาดรายได้
แล้วตัวเขาเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยต้องดูแลแม่ด้วยเมียด้วยลูกด้วย
เงินที่มีอยู่ที่เป็นเงินเก็บต้องเอามาจ่ายค่ารักษาพยาบาลสำรองจ่ายไปก่อน
ตอนนี้หมดเงินไปสองหมื่นบาทได้แล้วนะฮะขณะเดียวกันนะครับ
ค่ารักษาพยาบาลของคุณกอล์ฟนะครับบอกว่าตั้งแต่วันเกิดเหตุยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับ
จนถึงล่าสุดเนี่ยนะฮะเก้ามีนาคมเนี่ยแสนสองนะฮะตรงนี้พรบกับบริษัทประกันเนี่ยจ่าย
ค่าใช้จ่ายที่ต้องดูแลเองออกเองระหว่างขาดรายได้เนี่ยนะฮะ
หมดไปแล้วสองหมื่นกว่าบาท หมอนัดตรวจ สิบเอ็ด สิบสอง มีนาคม
ต้องจ้างรถตู้โรงพยาบาลมารับอีกครั้งละสองพัน
วันที่สิบเอ็ดเนี่ยมีค่ารักษาส่วนต่างอีกห้าพันกว่าบาท
ค่าเช่าเตียงที่ต้องมานอนรักษาตัวที่บ้านอีกเดือนละห้าพันบาท
ก็เลยอยากเรียกร้องเหมือนกับพ่อค้าขายไก่ย่าง
ก็คือนายกษรก็คืออยากให้คู่กรณีเนี่ยมาเยียวยาอะไรบ้าง
เป็นเสาหลักของบ้านเนี่ยเนาะช่วงนี้งานก็ไม่ได้ทำนะครับ
ผมเล่นดนตรีกลางคืนอยู่นะครับ
ไม่สามารถรอเราได้ในเวลา สามสี่ เดือนขาดรายได้
เพราะที่บ้านผมหาอยู่คนเดียวผมเป็นเสาหลักของบ้าน
ผมมีลูกเล็กต้องดูแลด้วย

ไม่เคยติดต่อว่าพี่หนูช่วยเท่านี้เท่านี้นะ
ก่อนนะเบื้องต้นไม่มีจากปากเขาเลยครับ
ผมไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยอยู่คุณขับรถด้วยความประมาท
คุณมาชนผม แล้วผมก็มีผลกระทบ
งานก็ไม่ได้ทำรายได้ก็ไม่มีนะครับ
บ้านก็ต้องส่ง รถก็ต้องส่ง
ทางฝั่งคนขับรถนะฮะที่เราได้คุยด้วยนะครับ
เธอก็เป็นสาวหล่อเป็นธอมนะฮะ
ยืนยันว่าวันเกิดเหตุเนี่ยไม่ได้เมา
แล้วไม่ได้ทะเลาะกับแฟนจนแบบโอ้โหรถเสียหลัก
แต่บังเอิญก้มเก็บของแล้วมันก็เลยเสียหลักนะครับ
เธอบอกกับเราว่าไม่ได้คิดจะหลบหนีหรือว่าปัดความรับผิดชอบนะฮะ
แต่ไม่มีเงินจะเยียวยาคนเจ็บจริง

ตัวเธอเองไม่มีเงินจะเยียวยาจริงนะฮะ
ยืนยันว่าที่ผ่านมาไปเยี่ยมคนเจ็บมาหลายครั้ง

แต่ฝั่งคนเจ็บเขาบอกมากันครั้งเดียว

ก็พยายามติดต่อทางบริษัทประกันให้อยู่ตลอด
แต่ขั้นตอนของบริษัทประกันเนี่ยมันค่อนข้างช้า
นี่เป็นสิ่งที่เธอยืนยันชี้แจงมากับเราเมื่อวานนี้นะฮะ